แต่ที่ไม่ต้องรอเลยก็คือคนดวงดีคนดวงเฮงต้อนรับปีกระต่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนในวงการบันเทิงของเราโอ้โหหลายต่อหลายคนเลยนะ
ถูกรางวัลลอตเตอรี่ยิ้มหน้าบานเลยค่ะ
เริ่มกันที่คนดวงดีคนแรกของเรากันเลยนะจ๊ะนี่เลยจ้า
พี่ตั๊กกะแตนชนระดาจำได้ไหม
หน้านี้พี่ตั๊กกะแตนเนี่ยเขาเอาเงินไปซื้อบ้านให้ผู้จัดการส่วนตัว
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้หรือเปล่า
เพราะว่ามัน เห็นทันตาวันนี้เลยอะค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้นะพี่ตั๊กกะแตนเขาตรวจรางวัล
แล้วคุณผู้ชมดูจากในคลิปนะดูอากับกิริยาของพี่ตั๊กกะแตนดี
กรี๊ดเลยอะ ไม่บอกก็รู้เลยว่ารางวัลที่ได้เนี่ยมันต้องปังแน่

นี่เลยค่ะรางวัลสิริรวมนะคะที่ได้ทั้งเลขท้ายสามตัว
และรางวัลที่ห้าอีกทั้งหมด สองแสนสองหมื่นสี่พัน
บาท เยอะมากนะคะก็เลยเฮลั่นแบบ ถูกเยอะมาก

จ้ะนี่เลยค่ะให้เงินสดผู้จัดการส่วนตัวอีกห้าแสนบาท
ให้เป็นอย่างนี้เลยเหรอให้เป็นค่าเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านใหม่
บ้านได้แล้วเฟอร์นิเจอร์ ตามมา โห คือต้องบอกว่าคนที่ดวงปังรองจากตั๊กแตนเนี่ย
มูลค่าสามล้านห้าแสนบาท
นี่ได้เงินสดอีกห้าแสนบาทรวมทั้งหมด สี่ล้านบาท
คุณต๊ะกะแต่รับผู้ช่วยเพิ่มไหมคะใช่ใช่
อะไปต่อกันที่คนดวงปังนะคะสำหรับเก่งทัชยะ ค่ะ
ก่อนจะประกาศรางวัลเนี่ยเก่งเขาก็เดินสายมูมาเยอะมาก

แต่ที่เข้าตาเราก็คือตัวเลขป้ายทะเบียนรถนะคะ
มันเป็นป้ายแดงสี่หกเจ็ดสี่คุณผู้ชม
แล้วเจ็ดสี่มันคล้ายกับรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่เจ็ดจำได้ใช่ไหมเมื่อวานนี้
ซึ่งคนที่เขาซื้อเลขสลับไปสลับมาก็ได้รับโชคตามหนุ่มเก่งกันไปเยอะเลยนะ
ส่วนคนนี้ได้เฮเลยเพราะว่าถูกรางวัลครั้งแรกในชีวิต
ฉันเข้าใจดีเลยว่าคนเวลามันถูกรางวัลครั้งแรกมันตื่นเต้นขนาดไหนอะ ค่ะ
พี่ตูนบริบักษ์พี่ตั๊กบริบูรณ์ของเราอวดลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวสามใบหนอ
เนาะ สี่เจ็ดไปเลย
ไปต่อกันนะคะกับพี่เปิ้ลนาคอนรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่เจ็ดสองใบโอ้โหทำไมคนถูกเลขท้ายสองตัวเยอะจังสี่เจ็ดเขาไปเอามาจากไหน เอออะคุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลยดีกว่ากับพี่
ม่ำค่ะล้วงปิงปองในหายในงานรำลึกพ่อวัยพฤษคืนที่ห้าค่ะ

มันคลับคลายคลับคารางวัลเลขท้ายสามตัว
ห้าหกสี่นะคะสลับแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะคะ
แต่คนที่ซื้อเป็นเนี่ยเขาก็ซื้อสลับตำแหน่งกันไปก็รวยเฮงกันไปนี่
ฉันอ่านเองเมื่อวานนี้ นะ
พี่หม่ำให้โชคจริงค่ะ แต่ว่าที่เฮงสุดๆนะคะต้องยกให้ลูกชายบุญธรรมของพ่อไวพจน์ค่ะ
คุณมอสวัฒนาเพชรสุพรรณนั่นเองค่ะ
โชคจากพ่อไปจุกนะคะรับทรัพย์ไปรวมกว่าสี่หมื่นบาท

มอสบอกนะคะว่ามาจากฝันนี่แหละ
ว่าพ่อวัยพฤษมาให้นะคะซื้อตัวเลข
งานพ่อวัยพฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เลยตั้งใจ
เอาเหล้าเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ผ้าสลงนะคะ

มาไหว้ที่หุ่นพ่อวัยพฤษนะคะตามภาพที่เห็นนะคะ
จะเรียกว่าเอาของที่พ่อมาชอบแก้บนก็ไม่ผิดนะคะ
แล้วคนที่ได้โชคไปด้วยคือใครรู้ไหมคุณผู้ชม

ส่วนหนึ่งได้มาจากลูกชาย

อาจจะเป็นเพราะว่าไหว้เจ้าที่ทุกวัน
เมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้